จังหวัดบุรีรำนะคะมีชายหนุ่มเขาเครียด
หลังจากที่ภรรยาตีตัวออกห่าง

ไว้เป็นตัวประกันใช้มีดจี้คอด้วย

จนกระทั่งช่วงเช้าตำรวจเข้าไปช่วยลูกชายได้สำเร็จ
เพราะว่าตัวพ่อนอนหลับ
ผู้ก่อเหตุครั้งนี้คือนายเวียรพงศ์บุญกองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองกี่บุรีรำนะคะ
สาเหตุเนื่องจากภรรยาของนายวีรพงศ์
ตีตัวออกห่างแล้วก็หนีออกจากบ้านหลายวัน

ใช้มีดปลายแหลมจี้ที่คอเป็นตัวประกัน
เรียกร้องขอคุยกับพันรยาเพื่อตกลงปัญหา
โดยขังตัวเองไว้ในบ้านหลายชั่วโมง
ทีนี้แม่ของนายเวียรพงศ์ได้รับแจ้งแบบนี้
ก็เลยพยายามเข้าไปอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้ปล่อยตัวเด็กออกมา

นายเวียรพงศ์บอกว่าจะไลฟ์สดเฟซบุ๊ก
จากนั้นพันรยาของนายวีรพงศ์กลับมาค่ะ
มายืนอยู่ที่หน้าบ้านแต่ไม่ได้มาเกลี้ยกล่อมนะ

ยิ่งทำให้นายเวียรพงศ์โมโหก็เลยปิดไฟในบ้าน

ปิดไฟในบ้านมืดทั้งหลังเลยไม่ส่งเสียงใดออกมา
ทุกคนก็ไม่กล้าที่จะพังเข้าไปนะคะ

ก็คือมีภาพลูกชายแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ต่อไปจะมีใครต้องจากกันอีก
แล้วก็มีภาพแขวนมีภาพแขนคนถูกมีดกรีดมีก้อนเลือด
มีภาพมีดอยู่ที่ตรงต้นคอด้วย
ล่าสุด สี่ นาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจงัดประตูเข้าไปช่วยเด็กออกมาได้

เนื่องจากผู้ก่อเหตุนอนหลับสนิท
แล้วก็ละเลงไปตามตัวเนี่ยเป็นเลือดหมู
ส่วนเด็กไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใด
แต่ภาพมันออกมาแบบนี้ก็น่าตกออกตกใจนะดูสิ